การนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจสภ.วังน้อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งนะคะ
ว่าไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตค่ะแล้วก็ลักษณะของศพเนี่ย
ถูกตัดหัวตัดแขนตัดขาแล้วเหลือแต่ท่อนตัวแล้วก็มีการเผาด้วยนะคะ
นี่ค่ะแต่ส่วนที่ถูกตัดเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ห่างออกไปโน่นหกสิบกิโลไปเจอชิ้นส่วนที่เป็นแขนเป็นขาของคนอยู่ข้างทาง แยก
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าชิ้นส่วนที่เป็นแขนเป็นขากับชิ้นส่วนที่เป็นตัวคนตรงนี้คือคนเดียวกันไหมใช่ศพเดียวกันไหม
เมื่อช่วงเช้านะคะตำรวจสภ.วังน้อยได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกฆ่าเผาอำพรางอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ดินโครงการหมู่บ้านจัดสรรร้าง
ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอวังน้อย
ในจุดเกิดเหตุนะคะศพนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะคะจากการตรวจสอบเบื้องต้น
น่าจะอายุไม่เกินสามสิบปีค่ะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ลักษณะก็คือนอนหงาย แขนขาหัวถูกตัดออกหมดเลยนะคะ
ยังหาไม่เจอจุดที่พบศพท่อนตัวตรงนี้ยังไม่เจอ
ไม่เจอชิ้นส่วนที่ถูกตัดทิ้งไป
ตรงกลางหน้าอกค่ะมีแผลถูกแทง
หัวนมด้านขวาถูกตัดทิ้งไปด้วย ครับ
สภาพศพคือถูกเผาไหม้นะคะ
นี่ค่ะแต่เผาไหม้ไปไม่หมดสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้คุณผู้ชม
ในส่วนที่มันยังไหม้ไม่หมดเนี่ยมีรอยคราบเลือดติดอยู่
แล้วก็มีป้ายไวนิลแล้วก็มีเศษเชือกไนลอนสีขาว
อยู่ในจุดเกิดเหตุที่พบศพค่ะทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปตรวจสอบตั้งแต่จุดแรกเลยค่ะจุดแรกก็คือในพื้นที่หมู่สี่อะค่ะ
ก็เป็นถนนนะคะลูกรังเข้าไปในพื้นที่โรงงานอิดบล็อก
โรงงานผลิตตะกัวพื้นที่รอบบ้านคนแทบไม่มีเลยคุณผู้ชม
สองข้างทางเนี่ยเงียบมากมีเศษขยะถูกเผาทิ้งหลายจุด
ที่เกิดเหตุค่ะ เป็นร่องรอยย่าแห้งถูกไฟไหม้เป็นวงกว้าง
ห่างจากขอบถนนประมาณก้าวเดียวเองคุณระวีการบอก
นี่นะคะ ทีมข่าวของเราไปเจอคนงานคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปี
เป็นคนงานที่เห็นควันไฟพวยพุ่งออกมาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนประมาณสักเจ็ดโมงกว่าเขาเดินออกมาจากโรงงาน
จะไปทำงานอีกโรงงานหนึ่งที่อยู่ปากทางแล้วผ่านจุดที่มีศพอะค่ะ
เขาก็สังเกตว่าเอ๊ะมันควันอะไรมีใครมาเผาอะไรอยู่ตรงนี้
ก็เลยเจ้านายบอกว่างั้นไปดูหน่อยซิ
พอดูไปสักพักหนึ่งโหนี่มันศพคนนี่

เป็นชิ้นส่วนท่อนบนของคนนะคะไม่มีหัวไม่มีแขน

ท่อนล่างแต่หัวเข่าออกลงไปเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันถูกตัดทิ้ง
คนงานคนนี้บอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

ผมก็เข้าไปดูไปดูเขาก็บอกว่าออกมาเถอะผมก็ว่าผมว่าคน ผมก็บอกว่าคนผมก็เดินมาทำงานก็แค่นั้นแหละโอ้ยตกใจขาสั่นอะไรแบบนี้ แต่ว่าไม่มีไม่เห็นว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาแปลกหน้ามาจุดไฟอะไรใช่ไหม ไม่เห็นอะ

ทีมข่าวก็เลยลองขับรถดูในพื้นที่แถวนั้นน่ะนะคะ
เพื่อสำรวจดูว่าชิ้นส่วนอื่นอยู่ตรงไหนบ้าง
นี่นะคะก็พยายามที่จะสำรวจ
เริ่มจากโรงงานขับรถต่อไปกิโลนึงไปเจอสามแยกเป็นถนนเรียบคลองชลประทาน
ชาวบ้านกำลังคุยกันอยู่เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
พบศพคนถูกเผาทุกคนคือตกใจมาก
ว่าในพื้นที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เลย
ถนนเส้นทางก็เป็นทางลัดผ่านโรงงานเป็นทางเปลี่ยวกลางคืนน่ากลัว
คนแถวนี้เขารู้กันดีว่าชอบมีคนเอาขยะไปทิ้งเอาขยะไปเผากันบ่อยอะค่ะ
บางทีเผาขยะจนไฟเกือบไหม้บ้านคนแถวนั้นก็ต้องคอยระมัดระวังกัน

ผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่เพราะในหมู่บ้านเองไม่มีการแจ้งคนหาย
คนก่อเหตุก็น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่เหมือนกัน
แต่ถ้าจะมาก่อเหตุทิ้งศพแล้วเผาศพตรงนี้
จะต้องเป็นคนที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดีค่ะ
สุดท้ายนะคะตอนที่คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
พยายามที่จะขับรถไปตามเส้นทางแถวนั้น

ตอนเที่ยงได้รับแจ้งว่าไปเจอแขนเจอขาของคน หกชิ้นค่ะ ครับ
ถูกใส่ถุงแล้วเอาไปเผาอำพราง
ริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินมุ่งหน้าบางปะหัน
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบางประแดงอำเภอบางปะอินนะคะ
ระยะทางห่างกันกับจุดแรกที่เจอลำตัวเนี่ยค่ะ
ประมาณสี่สิบแปดกิโลได้
เจ้าหน้าที่ก็ไปนะคะพันตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบอยู่
นี่ค่ะแขนขามนุษย์เนี่ยเป็นชิ้นส่วนต่างรวมแล้วหกชิ้นได้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
นางสาวจัญญาทรัพพลผู้ใหญ่บ้านทุ่งศรีโพ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าได้รับแจ้งตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
ว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ถูกไฟไหม้แล้วก็เอามาทิ้งข้างทางเยื้องกับวัดทุ่งศรีโพ
ก็เลยมาตรวจสอบคนที่เจอเนี่ยเป็นสองสามีพระยาขี่ซาเล้งเก็บขยะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปเจอเป็นชิ้นส่วนของคนก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ก็เลยให้ชาวบ้านสักหกเจ็ดคนไปช่วยกันดูหน่อย
สุดท้ายมันเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงก็เลยต้องให้ตำรวจมาตรวจสอบอะค่ะ
ก็เลยให้ป้าขึ้นรถแล้วก็พามาที่ที่จุดนะคะ

เขาบอกว่าเขามาเก็บขยะแล้วก็เห็นเป็นชิ้นส่วนเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาก็ขึ้นรถไปเลยเขากลัว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้
กับจุดที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ท่อนแขนท่อนขานะคะ
นี่ค่ะนายสุนันอายุหกสิบปี
นายสุนันบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่ม
เห็นเหมือนมีไฟไหม้อยู่ตรงจุดตรงนี้จุดที่พบชิ้นส่วนมนุษย์

ก็คิดว่าคนทิ้งก้นบุหรี่คิดว่าคนเอาขยะไปเผาอะนะคะ
ก็ไม่ได้เห็นใครนะไม่เห็นใครไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้น
รถก็ไม่มีเห็นแค่ควันไฟพวยพุ่งออกมา
ก็เลยคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะใช้สถานที่ตรงนี้
ชิ้นส่วนของมนุษย์ท่อนแขนท่อนขาเพราะมันเปลี่ยวแล้วก็มืด
ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ก่อเหตุตกจงตกใจอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อคืนจากจุดที่พบชิ้นส่วนเนี่ยมันมีไฟติดอยู่ที่ทางข้างทาง

ก็ไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะข้างหน้ามีไฟเป็นด่านตรวจหรือเปล่า

แทนที่จะเอาไปทิ้งที่ไกลกว่านี้ประมาณนี้นะคะ

ตรงนี้เราก็เห็นแต่ไฟขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มองอะไร
เห็นไหมล่ะก็คือผ่านไปเราก็ไม่ได้มองว่า
ว่าจะมีใครหรืออะไรก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น
ศพตรงนั้นเจอศพตรงนั้นอะไรตรงนั้นเราก็ไม่ได้สนใจ
ก็ไฟลุกธรรมดาปกติมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ลักษณะเปลวไฟที่คุณลุงเห็น
ก็ลุกลามเหมือนก็ลามไหม้ย่าธรรมดานะครับ
ก็เหมือนไหม้ย่าจุดย่าธรรมดาเนี่ย กลิ่นของควันไฟ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่รู้เลย
โยนเลยทิ้งเลยจุด จุดไฟแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยคิดจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
นี่นะคะ ดังนั้นก็สรุปว่าตอนเช้าเนี่ย
ไปเจอศพของผู้ชายคนนึงถูกเผาอ่า
แค่ช่วงลำตัวไม่มีหัวไม่มีแขนไม่มีขา
ตอนกลางวันห่างจากจุดแรกไปสี่สิบแปดกิโล
ไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ท่อนแขนท่อนขารวมแล้วหกชิ้นถูกเผาเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบ ครับ
ว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบทั้งสองจุดนี้เชื่อมโยงกันอย่างไร

นี่นะคะเสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้วอันนี้คือต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
ทีนี้ค่ะได้มีการตรวจสอบบาดแผลของชิ้นส่วนท่อนแขนท่อนขา
เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยน่าจะไม่ชำนาญในเรื่องของการชำแหละศพ
เพราะว่าจากคำให้การของพยานเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุที่นำชิ้นส่วนแขนขามาเผาอำพรางเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่จุดแรกกับจุดที่สองเนี่ยค่ะ
คือคนเห็นคนเห็นว่ามีไฟลุกไหม้แต่มันไหม้ไม่หมดไงฮะ
สักประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็ลักษณะการตัดชิ้นส่วนเนี่ย
เหมือนแบบไม่ได้ชำนาญในการชำแหละค่ะมีคนเห็นเปลวไฟลุกไหม้
ริมถนนสามสี่เจ็ดแล้วก็มีคนเห็นเปลวไฟลุกไหม้อีกที

ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบหาว่า
มีการแจ้งคนหายเอาไว้ในพื้นที่หรือจังหวัดใกล้เคียงบ้างไหม
จุดที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ในพื้นที่อำเภอวังน้อย

เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่ก็ให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ข้างเคียงนะคะ
ส่วนจุดที่สองก็คือในพื้นที่อำเภอบางปะอิน
ไม่แน่ใจว่ามีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แต่จุดที่พบชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่มีกล้อง
ครับ ต้องไปดูกล้องวงจรปิดพื้นที่ใกล้ใกล้เหมือนกัน
อันนี้เป็นลักษณะใส่ถุงดำมานะครับร่องรอยที่ยังเหลืออยู่
เป็นถุงดำที่โดนไฟไหม้
ส่วนที่วังน้อยเนี่ยเป็นเป็นแผ่นไวนิล
ก็ลักษณะของการการตัดเนี่ย
ตัดด้วยด้วยของมีคม
แต่ว่า ลักษณะมันขาดวิ่น
นะครับ คือไม่ไม่

มีมีเสื้อผ้าหรือว่าอะไร

แต่ว่าแน่นอนคือ
ฆ่าจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้ง
โดยแยกชิ้นส่วน แยกที่ทิ้ง

ก่อนฆ่านี่ยังไม่ทราบครับ ว่าเตรียมการหรือไม่
แต่ฆ่าแล้วลักษณะของการ ตัดชิ้นส่วนศพ
เนี่ยเป็นการอำพลาง เพื่อเพื่อให้ยากต่อการยืนยันตัวบุคคลว่าคนตายเป็นใคร
ตอนนี้ก็ยังไม่พบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มเติมนะคะ
หมายความว่าส่วนศีรษะก็ยังไม่เจอ
แต่ก็ยังไม่มีรายงานบุคคลหายในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ชาวบ้านเลยโอ้โหกลัวกันมากคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คนร้ายคือใครผู้เสียชีวิตคือใครเนี่ย

เพราะว่าเขาก็มองว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมอะค่ะ
แต่ดูแล้วก็คนร้ายคงจะมีเวลานะฮะในการเอาไปทิ้งแล้วก็กระจายเผาอะไรพวกนี้นะครับ